พาคุณผู้ชมดูบรรยากาศที่หัวลำโพงกันบ้างนะคะ

วันนี้ก็ไม่ได้ต่างจากที่หมอชิดเลย

คนเดินทางกันบางตามากเลยค่ะ
ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟทนะคะ
ก็บอกว่าก็ยังมีประชาชนมาใช้บริการรถไฟ
แต่ว่าจะเป็นระยะทางแบบใกล้ค่ะ
เช่นไปฉะเชิงเซาไปปราจีนบุรีบ้านพาชีตะพานหินอะไรแบบนี้
สภาพการโดยสารก็คือไม่หนาแน่นเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าทางรฟทจะมีการเตรียมเพิ่มรถไฟพิเศษ

เพราะกะว่าคนอาจจะเดินทางกลับช่วงสงกรานกันเยอะ
รฟทประเมินว่าในวันนี้เนี่ยจะมีผู้โดยสารใช้บริการตามสถานีต่างทั่วประเทศลดลง
หรือประมาณ ห้าหมื่น คนค่ะก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่คาดการณ์เอาไว้
ฝ่ายประชาสัมพันธ์รอฟทยังบอกด้วยนะคะว่า
มีผู้โดยสารเดินทางมาคืนตัวโดยสารอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็คือยกเลิกการเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วอย่างเมื่อวานนี้ค่ะแปดเมษายน
มีคนมาขอคืนตัวโดยสารเนี่ยห้าพันที่นั่ง
เฉลี่ยคิดเป็นสามเปอร์เซ็นต์ของภาพรวมการเดินทางช่วงสงกราน
ก็คือตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบแปดเมษายนนะคะ
แต่ยังไงก็ตามค่ะรฟทยืนยันบอกว่าในการเดินทางช่วงสงกรานนี้เนี่ย
รฟทก็ยังคงดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
ใครที่จะใช้บริการเนี่ยก็ขอให้ปฏิบัติตามด้วย
หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทาง
เช็คอินเช็คเอาท์ที่แอปพลิเคชันไทยชนะทุกครั้งที่ใช้บริการ
ถ้าพบเห็นผู้โดยสารคนไหนมีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกหรือหายใจเหนื่อยหอบ
ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำสถานีหรือว่าประจำขบวนรถ
หรือศูนย์ปลอดภัยของการรถไฟได้นะคะ
ขึ้นหมายเลขให้เผื่อใครจะโทรแจ้งนะคะ
หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า แปด ค่ะ
คือปกติถ้าเป็นช่วงเวลาแบบนี้นะสิบเก้านาฬิกา
ทุ่มเกือบสองทุ่มอย่างเนี้ยโอ้โหหัวลำโพงหมอชิดนี่ แทบแตกอะค่ะ
ถ้าเป็นวันเดินทางแบบนี้นะครับใช่
แต่ว่าที่หมอชิดกับที่หัวลำโพง
รถไฟกับรถโดยสารเนี่ยให้คืนตัวได้
แต่สายการบินเท่าที่ผมเห็นในขณะนี้ก็คือ
ไม่ได้ให้คืนแต่ว่าสามารถเลื่อนการจอง
เลื่อนวันเดินทางได้โดยไม่คิดค่าธรรมเนียมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ